คู่นี้ก็ดีกว่าค่ะรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งจริงค่ะ
เจ้าสัวบุญชัยและคุณตั๊กบงกฎหวานซะละเกินคุณผู้ชม
วันก่อนหน้านี้นะคะฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะฝ่ายคุณตั๊กโพสต์ภาพ
นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูภาพแล้วก็มีข้อความค่ะ
คือสามีไปเซอร์ไพรส์กลางดึกนะคะบอกว่า
ห้าทุ่มก็นำดอกไม้มาให้ที่หัวเตียงรู้ว่าเหนื่อย
ขอบคุณนะคะที่รักรักนะ
หลายคนสงสัยว่านี่มันโอกาสอะไร
ก็เลยให้ทั้งคู่มาเคลียร์กันเลยดีกว่าค่ะ

ก็อยู่กันมาปีนี้ก็ปีที่แปดได้แล้วนะคะ
เราก็คืออยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจกันมา

สัญญาว่าจะไม่หยุด แต่ที่หวานกว่านั้นนะคะเลยรู้อะไรไหมคะ
เลยค่ะโอ้โหครอบครัวนี้มาอีกหนึ่งครอบครัวเช่นเดียวกันค่ะคุณโดนัทมนัสนัน
นะคะเพิ่งแต่งงานไปไงคะโอ้โหแต่งชุดไทยมาสวยงามมากค่ะก็มาเปิดใจครั้งแรกนะคะว่าตอนนี้ทำหน้าที่ภรรยานะคะให้กับคุณสามีคุณตามจำนงอาสาเนี่ยนะคะเต็มที่เลยส่วน เรื่องมีลูกเนี่ยค่ะ ค่ะ
ไว้สองทางด้วยกัน จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ยังไงคะพี่ หนึ่งคือไม่มีเล
โดนัทมีปัญหาสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
พอดีปีนี้วันรับละครไว้สองเรื่องเลยค่ะ

ก็เริ่มเลิกใช้ยาบางตัวที่เราใช้

ยังแบบเออเดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสม
เราคงตัดสินใจได้ แหมกำลังใจดีนะคะดิฉันว่าหายแล้วก็พร้อมปั๊มเบบีตามธรรม